เคยพูดประโยคคำแบบโคลงเรือเรือจึงโคลงเคยป่ะ?

อันนี้ไม่ใช่โคลงเรือแต่คนนี่แหละลงเรือ

จะหวัดเสียวแค่ไหนอะ โอ้โ ห เดี๋ยว นี่ถ้าไม่เห็นฉากหลังนะนึกว่าเป็นเรือในสวนสนุก
เออ ไม่เลยพี่เบิร์ตแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแหละ แล้ว แล้วเห็นไหมจริงๆมีคนอยู่นะผู้โดยสารอยู่นะนั่นน่ะ โอ้โ ห โอ้โหนี่บอกเลยว่าออกซ้ายออกขวาก็ได้นะเนี่ย เออ ก็ใช่ ไงแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพี่เบิร์ต โอ้โห
เป็นดอมอยู่บนเรือลำนี้ทำไงอะ คือจับให้มั่นก็เหอะ เสาใดเสาหนึ่งต้องเป็นของพี่ โอ้โหจะจับกอดอยู่นั่นแหละ เออ แต่อย่าไปอยู่ฝั่งเดียวกันหมดนะใช่โอ้โห
ไม่งั้นเสร็จเลยนะ มันก็ย้ายฝั่งไม่ทันนะดอมนะจังหวะเนี้ย
ไม่น่าจะกลิ้งตกน้ำคุณผู้ชมดูแล้วหวาดเสียวมาก
เรือข้ามฟากเหรอคะใครที่ไปใช้บริการเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้
เจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมเม้นมาบอกกันหน่อยสิใน ยูทูบ ก็ได้ใน เฟซบุ๊กไลฟ์ ก็ได้นะคะ
แต่อันนี้เนี่ยทำไมเรือมันโยกลมมันแรงคลื่นน้ำมันแรงหรือยังไงอะ
คลิปนี้นะ คนบนฝั่งเองก็ลุ้นนะหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้อะค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา
ตอนห้าโมงเย็นเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพญาจากท่าวัดระคังไปฝั่งโน้นไปฝั่งท่าช้างอะค่ะ
ทีนี้ทางบริษัทสุพัทราโบ๊ทจำกัดเนี่ยเขาเป็นคนรับสัมปทานเดินเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา
ออกเป็นหนังสือหนังสือนี้ออกมาชี้แจงค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเรือออกจากท่าเรือวัดระคังตามเส้นทางปกติเลยนะ
แล่นมุ่งหน้าไปวัดอรุณทีนี้พอเป็นเรือใหญ่ไง
แล้วแล่นมาแบบนี้ก็เลยเกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่

เรือที่เล็กกว่าอย่างเรือข้ามฝากก็ได้รับผลกระทบสิคะ
โครงเคลงโครงเคลงสุดจริงค่ะ
นายท้ายนะใช้ความระมัดระวังคุมเรือสุดความสามารถ
เรือกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ
ถามว่ามีใครเป็นอะไรไหมโอ๊กอากอะไรหรือเปล่าบอก
ผู้โดยสารไม่มีใครเป็นอะไรเลยไม่ได้รับอันตรายด้วย
ต่อไปจะกำชับนายท้ายให้ระมัดระวังคลื่นให้มากขึ้น
แล้วหลังจากนี้มันไม่ใช่แค่ฝั่งในท้ายของเรือข้ามฝาก

เขาก็ต้องมีการประสานไปยังกรมเจ้าท่านะ
ต้องดูแลการเดินเรือโดยสารใหญ่ให้ลดความเร็วลงหน่อย
เพราะว่าไม่งั้นเรือเล็กจะเดือดร้อน
นี่คุณผู้ชมดูดูภาพ ให้เห็นแบบนี้นะคะ อ๋อ
เออเอามาให้ดูจังหวะนั้นก็คงหวาดเสียวหน้าดูเลยอะค่ะ
เป็นผมคงออกตั้งแต่โครงแรกแล้วล่ะ